แต่จริงนะคะคุณผู้ชมคนในวงการบันเทิงอีกหลายคู่เลยที่จ่อคิวสละโสดกันเนี่ยมีอีกหลายคู่เลยนะคะ
บางคนเนี่ยคบกันมาแปดเก้าปีบางคนคบกันมาเป็นสิบปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนคลับต่างก็ลุ้นว่าเออแต่งเถอะเมื่อไหร่จะแต่งกันสักทีนึงจะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มจากคู่ที่ทำให้หลายคนฟินแล้วก็ชื่นใจใจบานสุดในปีนี้ยังหมากปรินและคิมเบอรี่
เรียกว่าเส้นทางรักแปดปีของทั้งคู่อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
มีข่าวเมาส์ข่าวลือและอุปสรรคหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามา แต่เรื่องดราม่าก็ไม่สามารถทำอะไรความรักของสองคนนี้ได้
เพราะทั้งเขาและเธอต่างจับมือกันแน่นพอนับวันก็ยิ่งหวานมากขึ้น
จนถึงวันที่หนุ่มหมากคุกเข่าขอสาวคิมแต่งงานที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์
โดยงานวิวาของทั้งคู่ก็จะเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะความน่ารักกุ๊กกิ๊กของคู่นี้ไม่แผ่ว
ทั้งสองลงภาพแนบชิดโชว์หวานอวดสวีทเขียนแคปชั่นเขียนคอมเมนต์เรียกที่รัก
บอกคิดถึงในโซเชียลถี่ยิบและพอถึงตอนที่สัมภาษณ์แต่ละครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์หรือยายาก็โปรยคำพูดหวานถึงกันเสมอ
ที่สำคัญครอบครัวทั้งสองฝ่ายต่างไฟเขียวเอ็นดูในความรักของทั้งคู่
แบบนี้เชื่อว่าอีกไม่นานจะได้เห็นข่าวดีแน่นอน
อย่างนิววงศกรกับนาวทิสานาศแม้อายุอนามจะห่างกันถึง สิบสาม ปี
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะจุดเริ่มต้นการปิ๊งกันของทั้งสองคนนั้น
สาวนาวเนี่ยเคยบอกว่าฝ่ายชายไม่ใช่สเปคแต่หัวใจรักจริง
หนุ่มนิวสู้ไม่ถอยขอเข้าทางคุณแม่
และทำให้ความรักของทั้งคู่ก่อตัวขึ้น
ก้าวเข้าสู่ปีที่เก้าอย่างเรียบง่าย
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับคนรักนิวนาว
ต่างก็ลุ้นให้ทั้งสองคนเนี่ยแต่งงานกันเร็วค่ะ
เรื่องราวความรักมาราทอนยังมีต่อ
ที่คู่ของแดนวรเวทกับแพตตี้อังสุมาลิน
เรียกว่าเข้าสู่ปีที่สิบแล้วสำหรับคู่นี้
แม้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำให้บรรดาแฟนคลับต้องใจหาย
เพราะมีข่าวลือว่าทั้งสองเลิกลากัน
แต่ข่าวลือนั้นได้ถูกสยบไป
เมื่อมีภาพที่ทั้งสองนั้นยังสวีทหวาน
ควงกันไปดินเนอร์เที่ยวทะเลด้วยกัน
และอวดความกุ๊กกิ๊กอย่างต่อเนื่อง
คราวนี้ต้องมาลุ้นงานวิวาให้มีขึ้นเร็วนี้แล้วล่ะค่ะ
ปิดท้ายที่คู่รักที่หวานชื่นยาวนาน
อย่างปรางกัณรันกับโต้งทูพี

มีข่าวเลิกลาและห่างหายไปจากกันพักหนึ่ง
แต่พอทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกัน

ทั้งสองก็กลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้ง

บอกเลยว่าดอกรักเบ่งบานมากขึ้น
ฝ่ายชายตกลงคุกเข่าขอสาวปรางแต่งงานที่นิวยอร์ก
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้อง
และจะมีพิธีแต่งเร็วนี้ค่ะ

แต่ความหวานเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะ
ยังหวานแบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันนะ
คือดูเพลินเหมือนเพื่อนเราแต่งงานนะคะ

แม่สะดุ้งอะไร